สายขนมสายขนมสายขนม
เพราะนี่คือขนมข้าวเกียบกุ้งคาวบี
อันแรกนี่คือรสดั้งเดิมขนาดหกสิบแปดกรัม
อันที่สองค่ะรสหมึกย่างสาหร่ายขนาดหกสิบกรัม
อันที่สามนี้ค่ะรสพริกไทยดำขนาดหกสิบแปดกรัม
ทั้ง สาม แบบนี้ค่ะข้าวเกรียบกุ้งจากคาวบี้
เป็นคำถามก็แจ็คพอร์ตของคุณ
มูลค่า หนึ่งพัน บาท ขนมจากคาวบี้ทั้งสามแบบนี้

แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

ว้าว ว้าว เอาล่ะ โอ้ย อะไรโอ้ยวะ

ขนมสามถุงนี้ปกติคุณซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่ไม่รู้
แต่มีถุงหนึ่งที่จะมอบเงินแสนให้กับคุณ
คุณต้องตั้งสติให้ดี
อันดับแรกเลยหนูขอวิเคราะห์ก่อน

สิ่งที่หนูวิเคราะห์ได้ก็คือปกติแล้วเนี่ย

Original น่าจะถูก สุดค่ะ ถูกที่สุดครับ
นี่คือการวิเคราะห์หรือคือคำตอบ

งั้นเป๊กจะเฉลยที่ คุณไม่ได้เลือกคือ

กับรสชาติพริกไทยดำจากข้าวเกรียบกุ้งข่าวบีที่คุณไม่ได้เลือก

สิบ เฮ้ยทำไมมาถูกจังอะ
และ รสหมึกย่างสาหร่ายขนาดหกสิบกรัม
ที่คุณโบนัสและคุณปาร์คไม่ได้เลือก

ข้าวเกียบกุ้งคาวบีรสดั้งเดิมขนาดหกสิบแปดกรัม
จะทำให้คุณโบนัสและคุณปาร์คคว้าเงินแสนได้หรือไม่

อยากได้เงินแสน อยากได้เงินแสนไหมคะพูด

ข้าวเก็บกุ้งคาบี้รสชาติดั้งเดิมขนาดหกสิบแปดกรัมนี้
จะทำให้คุณโบนัสและคุณปั๊กได้เงินแสนหรือเปล่า
ราคาต้องถูกกว่า สิบเก้า บาท

ถูกกว่า

และราคาอยู่ที่
ถูกกว่า

เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือราคาเท่าเท่า

คุณ คุณ โอ้โห
เงินบาทเดียวมันกระชากเงินแสนไปจากคุณน่ะ
ตอบผิด ตอบผิดค่ะ
และคาวบีที่ถูกที่สุดคือรสหมึกย่างและสาหร่ายค่ะ
ราคาสิบเก้าบาทคือสินค้าที่ถูกที่สุด

ตัวช่วยก็ไม่มีไปทายอะไรก็ไม่
เนี่ย เห็นไหม

แค่บาทเดียวอะมัน

สุดท้ายก็แบบความปรุงรส

มือนกันนะคะงี้ไม่ต้องเสียใจ
วันนี้ขอบคุณที่มาและทำมาได้

เศร้าซึมเลยครับ หัวใจตกไปที่ตะตุ่มเลยครับซึมเลย
โถเดี๋ยวพี่โกยขึ้นมาให้ นะ

ไม่ได้เยอะเย้ยนะแต่ว่ากลับบ้านมือเปล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครรู้บ้างว่าอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส จากสถานีสยามไปยังสามสถานีปลาย
ทางนี้สถานีใดราคาถูก
สุด หนึ่ง สยามชิดลม สอง สยามอโศก

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม

ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
ตัวดูหน่อยดิ เออลองลองนะแล้วเออโชว์เลย
โชว์เลยถึงจะเชื่อ นี่หาอยู่เลยอะ บ้าไปแล้วเฮ้ย ไปไหนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนแล้วโอ้ เออ